ที่จังหวัดเลยคราวนี้คนที่เจอเนี่ยเป็นหญิงสาว ครับ
ก็คือผู้ชายคนนี้บุกเข้ามาด้านบ้านเธอตอนกลางคืน
แล้วมาตอนที่เธอกำลังอาบน้ำอยู่อะค่ะ
โอ้โหเป็นผู้หญิงจะตกใจขนาดไหนกับเหตุการณ์นี้คะ
โอ้ยตายตายตายตาย ฮะ นั่งลง เขาตีไม่

ตีหมอบกูหมอบดิ พ่อแม่

ล็อกเลย
เอาเลยหยุดหยุดล็อกคอมันเลยล็อกเอาแจ็คมันมา

เชือกมาเชือกมาเชือกมา เดี๋ยวไป ยอมไหมยอมเลยนะ ไปไป ไป ฮะ คุณมาจาก ลุง ไอ้ไอ้ไอ้แกเอา
อ่าเนี่ยค่ะ

มาแบบคือให้ดูไม่ได้เลยต้องเบลอไว้

ทั้งตัวเลยเพราะไม่ได้สวมอะไรเลยค่ะ
ตอนเที่ยงคืนของวันที่สิบกุมภาพันธ์นะคะ
คือคลิปนี้เป็นคลิปที่ ผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเขาแชร์เอาไว้นะคะ
คนร้ายรูปร่างอ้วนเปลือยทั้งตัวเลยค่ะ
บุกมาในบ้านเธอขณะที่เธอกำลังอาบน้ำอยู่
ตกใจค่ะก็ตะโกนร้องให้ชาวบ้านมาช่วยเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านก็มาช่วยกันนะคะคนร้ายหนีไปซ่อนในห้องน้ำ
เขาก็ช่วยกันจับเอาไว้ได้เนี่ยค่ะคุยกันไม่รู้เรื่องอะค่ะ
ประติดประต่อได้พอว่ามาจากเลยนะคะ
แล้วเขาก็ไปสำรวจรอบนี้นะคะ
หมายเลขทะเบียนเลยมาจอดห่างจากบ้านที่เกิดเหตุไม่มากนัก
แล้วก็แก้ผ้าบุกเข้าไปในบ้านอ้างว่าจะมาเข้าห้องน้ำค่ะครับ
ได้เสพยา พี่พี่อาบน้ำอยู่พี่เปิดประตูเข้ามา
วิ่งมาหาพี่เลยแม่โอ้ย แล้วแล้วแล้วสถานการณ์แบบนี้
คุณถอดเสื้อผงเสื้อผ้ามาเงี้ย ฮะ บอกอัน นะครับ
ไปเบิ้งรถผมนะรถเก๋งคันข้างหน้าเปิดทิ้งนะครับ ผมไม่
เข้าใจแล้วรถคุณจะจอดยังไงคุณแก้ผ้ามางี้
คุณหมายความว่ายังไง บอกครับผมมาเข้าห้องน้ำเนี่ยครับ เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำอันนี้มันบ้านคนอื่น เออเนี่ย คือ
คือถ้าเกิดมาขอแบบปวดท้องขอเข้าห้องน้ำหน่อยก็ว่าไปอย่างนี้
แก้ผ้าเลยอะ แล้วบุกเข้ามาเลยไม่ได้คงไม่ได้ขอด้วย
ก็ฟังไม่ขึ้นอะเอาจริงนะคะแต่อันนี้คือโชคดีนะ
คือเขาบ้านใกล้เรือนเคียงกันเขาน่ารักพอเที่ยงคืนมีเสียงร้องช่วยด้วย
โอ้โหบุกมาช่วยกันขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็จับตัวคนร้ายไว้
ก็ต้องโทรแจ้งตำรวจค่ะสพหนองย่าปล่องนะคะ
โพสต์ข้อความบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ
ตอนนี้ตำรวจเอาตัวคนร้ายไปสอบสวนแล้วค่ะญาติก็ติดต่อมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ติดใจเอาความปล่อยให้ตำรวจดำเนินคดีต่อเลยแต่หัวใจจะวายเกิดมาเพิ่งเคยเจอ
ครับเรื่องนี้กับตัวเองนะคะถ้าเกิดมันทำร้ายขึ้นมาเธอบอกว่า
สงสัยตายอย่างเดียวเพราะคนร้ายตัวใหญ่มากนะคะเนี่ยก็พยายามทีมข่าวเราพยายามติดต่อไป
ที่เจ้าของเฟซบุ๊กนะคะติดต่อไม่ได้ก็เลยโทรสอบถามที่สพนย่าปล่อง
ก็ทราบว่าชายคนนี้เนี่ยป่วยวิกลจริตค่ะอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีนะคะ
หลังจากถูกควบคุมตัวมาครอบครัวก็มาที่สพนยับร่อง
แล้วก็ขอโทษผู้เสียหายและผู้เสียหายก็ไม่เอาเรื่องเอาราว
เขาก็รับตัวลูกชายกลับไปบ้านพร้อมกับรถเก่งคันนี้แหละค่ะ
ดูแลกันให้ดีแล้วกันนะครับ